เจ้าตู้เนี่ยเป็นควายไทยแต่เป็นควายไทยที่มีลักษณะแปลก
คือเขามันโง้งลงดินหรือว่าเขาปักธรณีแบบนี้
เขาบอกว่าถ้าเกิดควายแบบนี้นี่ห้ามขายเด็ดขาดเลยนะคุณ
จะต้องเก็บเอาไว้คือเลี้ยงจนตายจากเพราะว่าเขาให้โชคให้ลาบ
ลานอกอายุแปดสิบปี
ซึ่งคุณตาเนี่ยเป็นชาวบ้านโคกระเบื้องอยู่ที่อำเภอบ้านเหลื่อมที่โคราช
แล้วเจ้าตู้เนี่ยดูสิมันเหมือนหูมันลู่เลยนะแต่นั่นคือเขานะคุณ
เป็นควายเพศเมียอายุสิบสองปีค่ะ
ใช่มันไม่เหมือนควายไทยตัวอื่น
เพราะว่าเขาทั้งสองข้างมันชี้ลงพื้นดิน
แล้วแต่ละข้างเนี่ยเขายาวประมาณสี่สิบเซนติเมตรฟุตกว่าค่ะ
มันแตกต่างจากควายทั่วไปไง
เห็นไหมตัวอื่นเขามันแบบชี้ฟ้า
ส่วนเจ้าตู้เนี่ยมันเป็นลักษณะเขาปักธรณี
ความเชื่อโบราณเขาบอกว่าแบบนี้หายาก
ห้ามเด็ดขาดเลยนะห้ามเอาไปซื้อขาย
ต้องเลี้ยงจนกว่าจะตายจากกันไป
เพราะว่าเป็นควายที่นำโชคนำลาบมาสู่ครอบครัว
คุณตาเอี้ยมบอกนะบอกว่าตั้งแต่ฉันเลี้ยงมาเนี่ยนะ
ฉันก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมีเงินมีทองมีไร่นาทำมาหากิน
เงินฉันไม่เคยขาดมือ ครอบครัวฉันก็อบอุ่นครับ
นี่คุณตาบอกและที่สำคัญเจ้าตู้เนี่ยมันเลี้ยงง่าย
มันกินง่ายแม่มันแสนรู้เหลือเกิน
เด็กแล้วก็ชาวบ้านชาวช่องนี้มาขึ้นขี่หลังได้สบายเลยนะ
แล้วก็ถามตาเอี้ยมถามจริงเหอะมีคนเคยมาขอซื้อบ้างไหมเนี่ย
ควายเจ้าเจ้าตู้เนี่ยตาเอี้ยมบอกโอ้ยมี
คนมาขอซื้อเยอะแต่ฉันก็ไม่ขาย
ให้ราคาสูงเท่าไหร่กี่หมื่นกี่แสนฉันไม่ขายโดยเด็ดขาด
ฝากบอกไทยรัฐทีวีด้วยนะคุณนักข่าว
เอาไปออกข่าวแล้วบอกหน่อยว่าเนี่ยฉันบอกจะได้ไม่ต้องมาติดต่อฉันอีก
เพราะถ้าตามความเชื่อโบราณนอกจากให้โชคให้ลาบแล้ว
ถ้าขายเนี่ยอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้เจ้าของควายนะฮะ